ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
จบจากทีมชายก็จะถึงคิวของทีมหญิงกันบ้างในศึกชิงแชมป์เอเชีย
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูหัวใจของหนุ่มว่า
มาดูที่คนแรกเจ้าอุ้มจักริจจันดาหัวดง
หนุ่มหัวเสาขี้เล่นเผยสเปคคือน้องเมียว วัชริยานวลแจ่ม
จะเป็นเพราะอะไรไปฟังจากเจ้าตัวครับ

ก็สไตล์การเล่นเขาพัฒนาขึ้นมามาก
อีกหนึ่งหนุ่มหัวเสาอย่างน็อตซีริเทพพัสดุ
ชื่นชอบน้องบีมพิมพิชยากกรำ
ฝีไม้ลายมือพัฒนาไปไกลเกินอายุนั่นเอง
เพราะว่าน้องเขาดูสวยมีเสน่ห์ดีครับ
ก็แบบอายุเพียงสิบเก้าเองครับ
ก็สามารถติดทีมชาติชุดใหญ่ได้แล้วครับ
ก็ต่อไปก็คิดว่าน่าจะสามารถเป็นกำลังหลัก

ท็อปจักรพงศ์ทองกลางลิเบโร่คนเก่ง
ประทับใจน้องเหมยพัชราพรสิทธิศาสตร์

แต่ก็มีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเอง
คือน้องเขาตัวเล็กแล้วก็เล่นดี

คือตัวเล็กแต่ว่ามีความ
พยายามความกระตือรือร้นที่จะเล่นทั้งบอลรับบอลตี
มาดูกันที่เจ้าปอนมาวินมณีวงมือเซ็ตกัปตันทีม
ก็ปลื้มในตำแหน่งมือเซ็ตด้วยกันเอง
อย่างน้องนุ๊กนิกนัทธริชาใจแสน
ที่เห็นฟอร์มการเล่นมาตั้งแต่รุ่นเยาวชน
คิดว่าเป็นน้องนุ๊กนิกครับณัฐนิชาใจแสนครับ ก็เห็นน้อง
แล้วก็อีกอย่างก็ตอนผมเรียนอยู่ก็
เข้าร่วมแมทการแข่งขันด้วยกันบ่อย

ทุกคนครับก็มีเสน่ห์กันอยู่แล้ว
ถ้าให้เจาะจงคนใดคนหนึ่งก็คงไม่ไหวครับผม
เพราะว่าทุกคนก็มีเสน่ห์กันอยู่แล้วครับ
ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ครับสู้ๆ

ได้ไปชิงแชมป์โลกครับครับผม
ก็ฝากแฟนวอเล็กบอลนะครับ
ช่วยเชียร์น้องเขาด้วยครับ
ให้ไปแข่งขันที่ระดับโลกได้ครับ
ถ้าโซนเอเชียผ่านครับ
อายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีเอสโคล่า
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สองปี สองพัน
ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
วันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ที่จังหวัดนครราชศรีมา

ถ่ายทอดสดให้แฟนกีฬาชาวไทยร่วมเชียร์
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองอาเดบิลประเทศอิราณ